ส่วนเด็กที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของประทัดค่ะ
เด็กกับประทัดเหมือนเป็นของคู่กันนะในงานเทศกาล

ชอบจับชอบเล่นจุดเล่นบางทีจุดโยนใส่เพื่อนก็มี
แต่มันอันตรายนะคะเพราะว่าประทัดพวกนี้มันก็คือมีดินระเบิดอยู่ข้างในค่ะ
แม้ว่ามันจะเล็กเนี่ยแต่ว่าอนุภาพความเสียหายมันก็รุนแรงเหมือนกัน
มีเด็กวัยสิบสองปีคนนึงที่บ้านบึงนะคะเล่นประทัดบอลแล้วมันระเบิดใส่มือ
โอ้โหคุณผู้ชมมือฉีกอะค่ะบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเนี่ย
บาดเจ็บหลายหลายตำแหน่งเลยนี่คือเด็กชายวีรพัฒน์ยอดจำปานะคะ
ที่ถูกประทัดบอลระเบิดใส่มือ บาดแผลเนี่ยมีทั้งฉีกขาดฉกรรจ์ที่มือสองข้าง
ขาขวาแล้วก็ตามร่างกายอีกหลายแห่งเนื้อตัวเนี่ยเปียกโชคไปด้วยเลือด
แล้วน้องก็มีอาการเหมือลอด้วยเพราะว่าเสียเลือดมากค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ต้องเร่งเข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล ทีนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เด็กชายวีรพัฒน์อยู่บ้านคนเดียวก็เอาประทัดบอลมาจุดเล่น

โดยเจ้าหน้าที่พบเศษประทัดบอลที่จุดระเบิดแล้วอยู่ข้างบ้านจำนวนหนึ่ง
มีรอยหยดเลือดจากประตูหน้าบ้านยาวแบบนี้คุณผู้ชม

มันยาวไปจนถึงหน้าห้องน้ำเลยค่ะ
แล้วในห้องน้ำเองก็มีเลือดจำนวนนึงกองอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็คาดว่าน้องเนี่ยคงเล่นประทัดจนมันระเบิดพอมันระเบิดใส่มือแล้วเนี่ย
ก็คงเข้าไปล้างทำความสะอาดแผลในห้องน้ำ อันเล็กแค่เนี้ย นี่ไง
แต่อนุภาพมันแรงนะคะครับเพื่อนบ้านเนี่ยเขาได้ยินเสียงประทัดบอลระเบิด
ก็เลยออกมาดูว่าเออใครเล่นประทัดพอเห็นตกใจมาก

ออกไปรับซื้อของเก่าในซอยข้าง
ให้มาดูลูกแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือเลย เตือนกันไว้นะ คะ เนี่ยแบบเนี้ยเด็กๆชอบ เล่นเยอะแล้วช่วงลอยกระทงเนี่ยก็จะชอบจุดกันไง อ่า อืม คือเราเข้าใจว่าเด็กชอบ เล่นนะเด็กๆเราก็เล่นกันเพียงแต่ ว่าถ้าจะเล่นอย่างน้อยเนี่ย
ให้มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยได้ไหมหรือต้องต้องรู้ว่าประทัดแบบนี้อย่าถือไว้ในมือ ถ้าอยากจะเล่นก็ วางไว้อะ เออแต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่า ถูกต้อง มันเหมือนระเบิดดีๆนี่เองอะ
เล่นจริงเขาห้ามแล้ว ถูกต้องถูกต้องนะครับ